เงินสามร้อยถึงขั้นฆ่ากันตาย คือมีคนมาทวงเงินค่าจ้างสามร้อย เหรอ
แล้วเขาไม่พอใจเอามีดฟันจนตายแล้วทิ้งศพเอาไว้สามวัน
แต่สุดท้ายโดนจับนะคะนี่ค่ะผู้เสียชีวิต
ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลดงลิงอำเภอกรรมราศัยจังหวัดกาลสิน
มาเนี่ยมุงกันที่ทุ่งนามาดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพราะว่าจับตัวนายโสพลอรุณปรีหรือในออสอายุสี่สิบสาม
หลังก่อเหตุฆ่านายดิหลกกมลอินอายุสี่สิบห้า
ปล่อยศพทิ้งไว้ในทุ่งนา นี่ค่ะ ตำรวจสภกำลาไสยบอกว่า
มีชาวบ้านมามุงดูเยอะก็กลัวว่าจะมีการรุมประชาธรรม
ก็กลัวจะไม่ปลอดภัยนะคะยกเลิกการทำแผน

ออสผู้ต้องหารับสารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริง

บอกว่าผู้ตายมาจ้างสามร้อยให้ไปตัดย่าในนา
ก็พอรับเงินมาไม่ได้ไปตัดย่าให้
สิบห้าสิงหาคมผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มาหาที่กระท่อม

แล้วมาต่อว่ามาทวงเงินว่าจ่ายเงินไปแล้วสามร้อยยังไม่ได้ตัดย่าให้เลย
เถียงกันรุนแรงถึงขั้นลงไม้ลงมือ
ก็เลยคว้ามีดฟันใส่นะคะผู้ตายวิ่งหนีไปกลางทุ่งนา
ก็วิ่งไล่ตามไปฟันซ้ำจนตายอยู่กลางทุ่งนา
แล้วปล่อยศพไว้แบบนี้เลยคือทิ้งไว้แบบนี้เลยคุณผู้ชม
ไม่ได้มากลบไปอำพลางไปอะไรนะคือทิ้งไว้กลางทุ่งนา ครับ
แล้วตัวเองก็หนีกลับบ้าน สุดท้ายโดนจับ
ผู้กำกับการสภกรรมราศัยบอกว่าผู้ตายมีแผลถูกฟันที่หัวที่หลังหูซ้าย
แผลนะคะแล้วศพถูกทิ้งไว้สามวันแล้วอะ
ออสเนี่ยค่ะตัวผู้ก่อเหตุเองก็มีประวัติผัวพันกับยาเสพติด
ตรวจหาสารเสพติดก็คือตรวจปัสสาวะปัสสาวะม่วงด้วย
ก็เลยแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหาเสพยาเสพติดนะคะ
ญาติของผู้เสียชีวิตค่ะนายประจวบเขาก็บอกว่า
ตัวผู้ตายกับผู้ก่อเหตุมีอาชีพรับจ้างทั่วไปจริงแล้วเป็นเพื่อนกัน
อยู่หมู่บ้านเดียวกันไปไหนมาไหนด้วยกัน
แต่ดูสิคะ เงินสามร้อยถึงขั้นฆ่ากัน
ตอนเกิดเหตุมีการถามเรื่องค่าจ้างตัดย่าจริง
ก็เลยไม่พอใจกันเลยถึงขั้นแทงกันแบบนี้นะคะ
ก็ส่งศพไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น
หลังจากนั้นญาติก็จะรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา บ่ไปตัดให้ก็เลยนำมาถาม ที่จริงก็อยู่กินนำกันล่ะซุมนี่สองคนนี่ ก็เป็นให้ว่าเป็นใส่กันได้จังซี่นะใส่ผู้นี้
ทะเลาะวิวาทกันจังซี่เขาก็มีเที่ยวนี้ก็คือฆ่ากันเลย รับจ้างทั่วไปครับทำหน้าเนี่ยรับจ้างตัดหญ้าตัดหยังทั่วไป พ่อของผู้ก่อเหตุค่ะนายประภาสก็บอกว่าสองคนเป็นเพื่อนกันจริงๆเป็นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวดื่มเหล้ากันประจำพ่อบอกเอาจริงพ่อไม่รู้หรอกว่าต้นเหตุความขัดแย้งมันเกิดจากอะไร ก็ปล่อยให้เป็นไปตาม ครับ